ที่โคราชนะคะอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมาเกิดเหตุวัยรุ่นเนี่ยทะเลาะวิวาทกัน
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บด้วย
ตำรวจไปจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้พร้อมตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
นายสุเทพถนัดไถอายุ สามสิบห้า ปี และนายเอกลักษณ์อยู่สบายอายุ ยี่สิบหก ปี
ถูกตำรวจสภ.พิมายจังหวัดนครราชสีมาคุมตัวได้หลังก่อเหตุทะเลาะวิวาท
สถานบันเทิงแห่งหนึ่งในคืนวันที่ สิบ ตุลาคม
เหตุการณ์นี้ทำให้นายอิทธิกรโสภากุลอายุ สามสิบหก ปีถูกยิงที่ศีรษะเสียชีวิต
เยาวชนอายุสิบเจ็ดปีถูกยิงเข้าที่ท้องด้านซ้ายทะลุหลัง
แล้วก็นายดานัยแสวงนอกอายุสามสิบเอ็ดปีถูกยิงที่แขนซ้าย
มีวัยรุ่นอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีบาดเจ็บเล็กน้อยอีก สี่ คนด้วย
นายสุเทพและนายเอกลักษณ์เนี่ยนะคะสารภาพว่าก็อยู่ในกลุ่มที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาทกันนี่แหละจริงๆ
แต่ก็ไม่มีปืนไม่ได้เป็นคนยิงฝ่ายตรงข้าม
ผู้ตายเองเป็นฝ่ายที่มีปืนชักปืนมายิงกลุ่มตัวเอง

สุดท้ายตัวเองและเพื่อนถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ขณะที่ผู้ใช้เฟซบุ๊กเนี่ยนะคะคนหนึ่งเขามีการโพสต์คลิปวันเกิดเหตุเอาไว้ได้
ก็สอดคล้องกับคำให้การของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ก่อนหน้านี้

เหตุการณ์เขานำมาโพสต์เอาไว้ นอกจากนี้ทีมข่าวก็ลงพื้นที่นะ
ไปได้คลิปจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านด้วย คลิปที่ผู้สื่อข่าวได้เนี่ย ครับ
เป็นบันทึกวินาทีหลังกลุ่มวัยรุ่นออกมาจากร้านก็เห็นกลุ่มวัยรุ่นกำลังชกต่อยกัน
ตามภาพนี้ค่ะบางคนถือเก้าอี้ฟาดใส่คู่กรณี
ขณะที่นายอิทธิกรผู้ตายเนี่ยถูกทำร้ายจนล้ม
แล้วก็ลุกขึ้นพร้อมกับชูปืนขึ้นแล้วก็วิ่งไปทางสนามฟุตบอล
ซึ่งอยู่ใกล้กัน ตรงนั้นเป็นจุดที่พบกองเลือดและก้อนหินตกอยู่
แต่ก็ไม่ได้อยู่ในรัศมีของกล้องวงจรปิด อันนี้เป็นช่วงชุลมุนกันเนี่ยนะคะครับ
และจากการดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็ไม่เห็นว่ากลุ่มของผู้ต้องหามีปืนตามที่ให้การ
ซึ่งผู้ต้องหาทั้งสองคนบอกว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงที่เกิดการชุลมุนกันอยู่เนี่ย
ปืนที่ผู้ตายถือเนี่ยอาจจะลั่นโดนตัวเองนะคะ ทีมข่าวยังลงพื้นที่ไปสถานบันเทิงแห่งนี้ด้วย
ไปสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้นพบว่าร้านเนี่ยปิดชั่วคราว
แต่มีพนักงานอยู่ราว สี่ถึงห้า คน แต่ก็ไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูลนะนะ ครับ
ชาวบ้านบอกว่าร้านนี้มีเรื่องกันบ่อยเคยถูกสั่งปิดมาแล้วแต่ก็เปิดใหม่แล้วก็เปลี่ยนชื่อ
ส่วนเรื่องที่ผู้บาดเจ็บเป็นเยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปีเนี่ยผู้สื่อข่าวสอบถามกับทางผู้กำกับการสภ.พิมายนะ
ว่า ให้เด็กอายุสิบเจ็ดเนี่ยซึ่งต่ำกว่าสิบแปดเนี่ยเข้าไปในร้านได้ยังไง
เรื่องนี้ได้รับคำตอบว่าเบื้องต้นยังไม่มีการตรวจสอบเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าจุดเกิดเหตุที่มีผู้ถูกยิงเนี่ย
เกิดขึ้นนอกร้าน อะเดี๋ยวเราดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันอีกครั้งนะคะ ครับ ครับ